น้องสาวดิฉันเจนนี่ปานันนี่

มาใหม่ค่ะนางก็ยอมรับนะคะว่า

แต่ทำอย่างนี้นะคะฝรงฝรั่งนะคะ
ไม่ได้มาชอบนะคะนางบอกว่าเฉียดไปเฉียดมา

แต่ว่าเหตุใดถึงไปเสริมอึมมา

บนด้านล่างไหมเอาไปฟังทั้งหมดนะคะ

ไม่สามารถใส่บราจริงได้ตอนนี้ยังเป็น support bra อยู่ที่ที่ประเทศไทย

มัน แอล จี บี ที ไทย แอล จี บี ที ไทยเยอะ โอ้โห ยั่วเพศมาก เรา มันมันเติมเต็มมากเนาะแต่นี้ว่านิดหน่อยปุ๊บเราก็รู้สึกว่า
ขยับตัวก็เอ็กซ์แล้ว
จริงอยากมีแฟนมาก
ข้างล่างหมายถึงข้างล่างใช่ไหมไม่มี plan แล้ว
ถ้าถ้าตลาด love เราก็ ถ้าชอบถ้า love ก็ direct มา direct มาเพราะตอนนี้ พร้อมแล้ว พี่แจ็คดู ถูกใจเป็นพิเศษเลย อย่างที่ เจนนี่เขาบอกกระแสโลกผ่าเปลี่ยนไปแล้ว หาไปเออนะคะ
เพราะว่าสมัยก่อนเป็นสาวสองอาจจะต้องมีการแปลงเพศ
สมัยนี้เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะนิยมสาวสองที่มีงูอยู่มีน้องชายอยู่อะไรแบบนี้